พาไปกันที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุชายอายุสี่สิบปีไปแทงพ่อของตัวเอง
น้องชายมาเห็นเหตุการณ์เข้าไปช่วยก็ถูกแทงไปอีกคน
สาเหตุเนี่ยนะคะเกิดมาจาก ผู้เป็นพ่อ
ไปเตือนหลานชายว่าห้ามออกจากบ้านไม่อยากให้ออกจากบ้านเลย
ก็เลยก่อเหตุแทงพ่อตัวเองซะอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมนายนพพนมพรแก้วสำลีอายุสี่สิบปี
ใช้มีดปอกผลไม้ไปแทงนายมนูลแก้วสำลี
อายุหกสิบหกปีตามหน้าอกแล้วก็ลำตัว
รวมเก้าแผลบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนายนฤนาถแก้วสำลีอายุสามสิบแปดปีคนนี้
เป็นน้องชายเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยพ่อ
ถูกแทงที่หัวไหล่ซ้ายแล้วก็แขนขวารวมสามแผล
บาดเจ็บตามไปด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
สามเมษายนที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอปากพยูนที่จังหวัดพัทลุง
ไปสอบถามนายนรนาศผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายมนูลผู้เป็นพ่อเนี่ย
ก็นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้
ระหว่างนั้นก็บ่นหลานชายซึ่งเป็นลูกของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
ห้ามออกจากบ้านไม่อยากให้หลานออกจากบ้านในช่วงโควิด สิบเก้า เลยมันอันตราย
ใช้เงินสิ้นเปลืองเพราะว่ายังเด็กอยู่

ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุกำลังเมายาเสพติด
ได้ยินเสียงพ่อบ่นนึกว่าพ่อเนี่ยบ่นตัวเอง
ก็เลยใช้มีดปอกผลไม้ที่พกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา
ไปกระหน่ำแทงพ่อแท้ๆของตัวเองอะค่ะ
ส่วนนายนรนาศน้องชายเนี่ยเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีเลย
ก็เลยเข้าไปห้ามก็เลยถูกพี่เนี่ยแทงบาดเจ็บไปด้วย
ตอนนี้หมออนุญาตให้กลับบ้านพักได้แล้วนะคะ
ส่วนผู้เป็นพ่อก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าอาการเนี่ยยังคงสาหัสอยู่
นางสายรุ่งมโนโสพีอายุสี่สิบสองปี
คนนี้เป็นภรรยาของนายนรนาศ
แล้วก็เป็นผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดู
แล้วก็เล่าว่าเธอเนี่ยนะเห็นกับตาเลย
ว่าพี่ของสามีเนี่ยแทงพ่อแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยค่ะ
พี่เห็นยืนอยู่ตรงนี้ นี่อยู่
ตรงห้องน้ำนี่ ยืนเล่อยู่กับ ยืนเล่ถึงเรามันไม่

สองคนกับแฟนนี่ลักษณะพันนี้
นะ ซึ่งเขา จวง แข้งจวงแข้งมันนี่ซึ่ง อันนี้กุบเป้ากุบเป้าเต้ กับผมมาต่างหลังกับ ผม
คนนี้พอเห็นเขาก็เล่นเข้ามาช่วย ผมก็ช่วยมือบัตร
ว่าหาไม้ข้างๆได้ก็ทุบไปที่

คนไล่นอนฟุบลง แต่กันนี้คนเจ็บพอดี
เขาก็ได้สติใช่ไหมเขาก็ลุก
ขึ้นมาคือว่าตักเตือนนะว่าเออบ่าวจะจ่ายเบียร์
แข็งแรง คือรายได้เราก็มีไม่มากใช่ไหม

คนแก่น่ะแน่นอนเลยว่ามัน
มาจากยานรกนี่ ไม่มี
เอาจริงก็ห่วงหลาน ใช่
ก็เป็นการเตือนแบบห่วงหลานปกติ

เรื่องหรอก นะคะหลังเกิดเหตุตำรวจ

ขณะวิ่งไปซ่อนตัวในร่องน้ำในสวนปา
น้ำมันหลังบ้านพร้อมกับมีดปอกผลไม้ที่
ช้ก่อเหตุด้วย ตอนนี้เนี่ยเจ้า

ฆ่าบุพการีพกพาอาวุธมีด
ไปในที่สาธารณะ ขณะนี้ก็ฝากขังอยู่ที่
เรือนจำกลางจังหวัดพัทลุงแล้วค่ะ